อีกคนนึงที่จะพูดถึงนะคะนั่นก็คือน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงอันดับหนึ่งของไทยค่ะ
ก่อนที่จะลงแข่งขันรายการซูเปอร์ซีรีส์ไฟนัลนะคะรายการส่งท้ายปีของการแข่งขันแบดมินตัน
เขาก็คว้ารางวัลหนึ่งรางวัลมาก่อน ซึ่งรางวัลที่ว่านี้เป็นรางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมค่ะ
เหล่านักกีฬาก็แต่งกายมาสวยเช้งค่ะแต่ว่าเป็นน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันสาวมือหนึ่งของไทย
แล้วก็มือเจ็ดของโลกที่คว้ารางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมฝ่ายหญิงไปครอง
ส่วนรางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมฝ่ายชายก็ตกเป็นของที่ยืนข้างน้องเมย์นะคะ
ชูเทียนเฉินค่ะนักตบลูกขนไก่จากไต้หวัน
ขณะเดียวกันในงานนะคะก็มีการประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันสิบห้า ด้วยเช่นกันค่ะ
โดยฝ่ายชายเป็นของเฉินหลงนะคะนักแบตมินตันจากจีน
ส่วนฝ่ายหญิงเป็นแคโรลิน่ามารินนักตบแชมป์โลกชาวสเปนที่คว้ารางวัลไปครองค่ะ
ก็จัดขึ้นที่เมืองดูไบประเทศสหรัฐอารับเอมิเรตค่ะ
แข่งขันระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะ
ดีที่สุด หนึ่งถึงแปด คนมาแข่งขันกันส่งท้ายปี
เพื่อชิงเงินรางวัลรวม หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามสิบหก ล้านบาทค่ะ